ถึงข่าวนี้พนันวงล้อ
คุณผู้ชมครับปกติเนี่ยไอ้แก๊งนี้

พวกนี้บอกไม่จ่ายบ่ายเบียง

นี่ฮะเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ไปดูคุณผู้ชม
นะครับสามีภรรยาคู่นี้ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
ไปขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมนะฮะเพจสายใหม่ต้องรอดนั่นแหละ
บอกติดตามความคืบหน้าคดีทำร้ายร่างกายให้หน่อย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงสามีเล่าบอกว่าเขากับภรรยาพาหลานเจ็ดขวบ
เที่ยวงานวัดในซอยวัดแป้นทองเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครับ
เดินไปเห็นร้านหมุนวงล้อเสี่ยงโชคใช่ไหมคนยืนรุมเพียบเลย
นี่แหละครับจากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งคิดว่าเป็นหน้าม้า
พี่พี่มาเล่นหน่อยมามาเล่นหน่อยเขาไม่อยากเล่น
แต่กลุ่มหน้าม้าที่ยืนอยู่หน้าร้านชักชวนทุกวิถีทางนะครับ
ให้เล่นให้ได้ยืมเงินให้ด้วยอะนะแล้วก็แม้แต่เงินเดิมพันเนี่ย
คุณเงินขนาดนี้คุณไม่เล่นเหรอ
เขาตัดสินใจเล่นครับเพราะว่าเห็นเงินเดิมพันสูงถึงเก้าหมื่นบาท
โอ้โหคุณผู้ชมครับที่ผมบอกไงว่ามันพลิก พลิกแก๊งนี้
เขาเล่นชนะว่ะเฮ้ย เขาเล่นชนะ
คราวนี้ทางร้านบ่ายเบียงครับทำท่าจะไม่จ่ายคุณผู้ชม
บอกถ้าคุณจะเอาเก้าหมื่นคุณไปเอาสองหมื่นมาก่อน

ก็ไอ้สองหมื่นเป็นค่าแทงครั้งแรกไง
เหรอมีอย่างนี้ด้วย เพิ่งมาบอกตอนหลัง หน้าด้าน หน้าด้านนะจะโกงเขาหน้าด้านด้วย
จังหวะนั้นแฟนบอกทุกคนตกลงตรงนี้เป็นหน้าม้าใช่ไหม
โอ้โหเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับมันจี้ใจดำ
เจ้าของร้านด่ายับแล้วตะโกนว่ารู้มากนักใช่ไหมอืม
รุมกระทืบมันเลยจากนั้นคุณผู้ชมฮะ
เขาถูกผู้ชายสาวประเภทสองประมาณ เจ็ดแปด คน
รุมทำร้ายร่างกายจนตาบวมคิ้วแตกหัวแตก

โอ้โห จากนั้นไปแจ้ง ความฮะโอ้โห นี่ดี

กับตำรวจสนนิมิตรใหม่ครับ

เจ้าของร้านเขาก็มาชี้หน้าด่าหนูบอกว่า
ขอโทษนะคะคำหยาบบอกแบบมึงอย่ามาชี้หน้ากูอย่างนี้นะแบบ
ด่าเราแรงมากแบบเหมือนเราไปทำอะไรผิดร้ายแรง

พี่ก็เอาเงินคืนมาก็ได้นะอย่างนั้นน่ะ

พี่สรุปหนูขอถามจริงนะที่ยืนตรงนี้หน้าม้าใช่ไหม
หนูก็ถามตรงไปแล้วรู้ไหมพี่อะไรเกิดขึ้น

มึงพูดอย่างนี้ได้ไงพวกมึงรู้เลย ใช่คำนี้เลย
คุณเอกพบก็เตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อไอ้พวกแบบนี้นะ

มิจฉาชีพแน่นอนขีดเส้นใต้ไว้เลย
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็นะครับไปแจ้งความ
ก็ตำรวจเขาบอกยังไม่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะ
เขาเรียกร้องไปถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานเลย
ปราบปรามแก๊งนี้ให้จริงจังครับ
นะครับหลายคนโดนแต่ไม่ไม่เป็นข่าว

ดันเล่นชนะด้วย เออ ครับ